คุณผู้ชมฮาจากกรณีที่วันสองวันนี้มันมีข่าวว่าแม่ค้าขายไข่ปลาริวกิวที่สุราษฎร์ธานี
เอาไข่ปลาปลอมมาขาย
กลายเป็นประเด็นที่ตอนนี้ตัวแม่ค้าซึ่งเป็นแม่ค้าขายทั้งแม่ค้าขายส่ง
และแม่ค้าขายหน้าแผงที่ตลาดเขาได้รับความเดือดร้อน
ไม่มีใครกล้าเข้ามาซื้อไข่ปลาริวกิวของเขาแล้ว

ใช่แต่ทีนี้เขาต้องมีการชี้แจงนะครับ
ว่าเขายืนยันว่ามันไม่ใช่ไข่ปลาปลอมนะครับ
เพราะว่าเรื่องกรณีไข่ปลาปลอมเพราะว่ามันมีคนที่มาซื้อไข่ปลาริวกิว
เอาไปประกอบทำอาหารนะครับแล้วก็พบว่าไข่ปลาทำไมมันแข็งเป๊กอย่างกับลูกแก้วเลย
พอต้มไปต้มมาโอ๊ยมันแข็งเป๊กกินไม่ได้เลยนี่เอาไข่ปลาปลอมมาขายหรือเปล่านะฮะ
ในตลาดสดเทศบาลนครสุราชธานีโดยคนโพสต์ตอนต้นนะเขาบอกว่า
ซื้อไปหนึ่งขีดแปดสิบบาทนำไปต้มแล้วมันไข่แข็งก็เลยคิดว่าเป็นไข่ปลอม
แล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลทีนี้ครับล่าสุดนะฮะ
มีทั้งแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าขายส่งและแม่ค้าหน้าแผงออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
แม่ค้าขายส่งก่อนหน้านั้นนะเธอนะโพสต์ลงในโลกโซเชียลเธอบอกว่า
ขอความเห็นใจจากพี่ทุกท่านด้วยนะคะที่ดูข่าวเรื่องไข่ปลาริวกริวปลอม
คิดกันยังไงคือจริงไข่ปลาริวกิวที่น้องส่ง
คือส่งไปยังแผงตามตลาดของสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะก็น้องส่งขายให้ลูกค้าแบบเม็ดร่วงนะครับ
ที่น้องเนี่ยเอาออกจากที่ฟักเองกับมือเลยแต่ทีนี้ไปออกข่าวใหญ่โต
ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยว่าเป็นไข่ปลาปลอมหรือไข่ปลาจริงนะครับ
คนที่ซื้อไปต้มนานเกินไปแล้วมันแข็ง
ถ้าใครดูข่าวก็น่าจะรู้นะคะว่าถ้าคนต้มต้มไม่เป็นหรือต้มนานไป
ไข่มันจะแข็งแล้วก็มาหาว่าเป็นไข่ปลอม
อันนี้แม่ค้าส่งนะเธอโพสต์ในโลกโซเชียล
ทีนี้ครับพอแม่ค้าส่งโพสต์ไว้แบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปพบไปเจอกับแม่ค้าส่งคนนี้
ก็คือนางสาวเยาวเรศเปรี้ยวปลอดอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
โดยเธอบอกว่าเป็นแม่ค้าขายส่งมาแล้วกว่าสิบปี

ส่วนประเด็นที่ว่าไข่ปลาปลอมนั้น
คือลูกค้าได้ซื้อไข่ปลาที่หลุดออกจากพวงไปหนึ่งขีด
โดยซื้อจากพี่สาวของเธอแล้วเอาไปต้ม
ซึ่งคาดว่าน่าจะต้มนานเกินไปจนทำให้ไข่แข็ง
แต่ทีนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาในโลกโซเชียล
บอกว่าสื่อก็นำเสนอไปโซเชียลก็นำเสนอไป
แต่ตัวเธอเองพร้อมจะให้มีการพิสูจน์ทุกเรื่อง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นว่า
ไข่ปลาของเธอเป็นไข่ปลาจริงนะครับ
ตอนนี้นะครับสงสารแต่พี่สาวแหละคุณ
พี่สาวเอาไปค้าหน้าแผงแล้วก็ถูกห้ามขายนะครับ
ก่อนหน้านั้นถูกห้ามขายเพราะว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบใช่ไหม
แต่ตอนนี้ทางตลาดเนี่ยก็ให้พี่สาวเนี่ย
กลับมาขายที่แผงได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ

ก็ไปสัมภาษณ์เธอนะฮะเธอจะได้ชี้แจงนะครับ
อีกคนนึงก็คือป้าเล็กปลาสด
หรือว่าคุณป้าสิริวัลจีนดิตนะครับ

บอกว่าตอนนี้ขายไข่ปลาและปลาสด

หลังจากมีข่าวไข่ปลาปลอม
ป้าเป็นคนขายป้าเดือดร้อนมากเพราะตอนนี้ขายไม่ได้เลย
ไม่มีคนมาซื้อเลยแต่มีคนแวะเวียนเข้ามาถามตลอดเลยว่า
หรือเปล่าปลอมหรือเปล่าซึ่งด้วยความเป็นแม่ค้าได้ยินแล้ว
มันเสียความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเราก็เลือกหาวัตถุดิบที่ดี
เอามาจำหน่ายถูกต้องไหมส่วนคนซื้อไปป้าบอกว่าส่วนตัวป้าคิดว่า
เขาน่าจะทำเมนูไข่ปลาริวกิวไม่เป็นคนที่ซื้อไปน่าจะมาถามป้า
มาถามแม่ค้าสักคำว่า ต้มยังไงปรุงยังไง แต่ทีนี้ฮะข่าว ค่ะ
คราวออกมาใหญ่โตในโลกโซเชียลแล้วก็อยู่ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงาน
เกี่ยวข้องมาตรวจสอบและสั่งให้น้องคนที่ขายไข่ปลาให้ลูกค้า
ห้ามขายมาสามวันทั้งที่ของทุกอย่างมันมีต้นทุน
มันเป็นสต๊อกอยู่ขายไม่ออกมันก็เน่าก็เสียนะฮะทำไมเจ้าหน้าที่
ไม่ตรวจสอบว่าป้าเนี่ยขายไข่ปลอมหรือเปล่านะฮะป้าเนี่ยยืนยัน
ขายมาสามสิบปีแล้วป้าขายไข่จริงนะฮะแล้วก็ตอนนี้แม่ค้าหลายคน
ก็เดือดร้อนเพราะขายไม่ได้เลยคุณป้าก็ออกมายืนยันแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่ามีเทคนิคนะเวลาที่จะซื้อให้สังเกตเส้นเลือด
มันจะอยู่ในไข่แต่ละใบเลยเขาบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปลาสด
แล้วเวลาที่เอาไปทำอาหารนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปใส่ในหม้อแกงเลย
เพราะว่าเวลาไปใส่เลยปั๊บเนี่ยนะคะมันจะทำให้ไข่ปลาเนี่ยแตก
แล้วน้ำแกงมันก็จะขาวข้นเอ้าทีนี้ทำยังไงเขาบอกว่าต้องต้มให้พอสุกก่อน
แล้วค่อยเอาไปใส่ในหม้อแกงอันนี้เป็นเคล็ดลับ
อีกอันหนึ่งคืออย่าต้มนานไงเดี๋ยวไข่ปลามันจะแข็งมันจะเหนียว
เรื่องนี้คุณผู้ชมทางด้านเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอเมืองสุราธานีเขาบอกนะ
บอกว่าเดี๋ยวเอาไข่ปลาที่มีการแกงแล้วกับไข่ปลาชุดเดียวกันจากแผงเนี่ย
ต้องเอาไปส่งตรวจที่ห้องแล็บของกรมประมงแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
เดี๋ยวเขาจะไปแยกสารต่างออกมาว่ามันมีอะไรบ้าง
ขอเวลาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้ผู้สื่อข่าวทราบด้วย
สรุปแล้วไข่ปลานี้มันยังไง
เพราะว่าลูกค้าคนแรกที่ซื้อไปแล้วบอกว่าเป็นไข่ปลาปลอม
เอาไปต้มแกงส้มนะนะครับพอต้มเสร็จต้มไปต้มมา
เธอเอาไอ้ไข่ปลากัดมันเคี้ยวไม่ได้
โยนพื้นมันเด้งดึงดังดึงดังเลยแข็งกระด้างไปหมดเลย
เอามาเผาไฟมันก็ติดไฟเธอก็นึกว่าเป็นลูกยาง
หรือว่าลูกพลาสติกหรือว่าเป็นของเล่นอะไรหรือเปล่านะฮะ